หลังเกิดเหตุหญิงวัยเจ็ดสิบปีถูกฆ่าชิงทรัพย์ในห้องพักย่านพหลโยธินซอยห้าสิบ
ล่าสุดตำรวจแกะรอยคนร้ายจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
พบว่าเป็นชายชาวจีนแล้วก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
หลังก่อเหตุหลบหนีไปอยู่ที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ติดตามจากรายงานครับ
ทรัพย์สินจำพวกทองคำและเงินสดที่กองอยู่ตรงหน้านายซูมิง
ชายชาวจีนผู้ก่อเหตุฆ่าสาววัยเจ็ดสิบปี
ขาห้องพักย่านซอยพระหลโยธิน ห้าสิบสอง
ช่วงเย็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในความรวดเร็วที่เจ้าหน้าที่จับกุมมาได้ก็ยังพบความตกใจ
เมื่อหลังก่อเหตุนายซูมิงยอมรับว่า
สิ่งที่เป็นแรงจูงใจในการฆ่าครั้งนี้
ก็คือเรื่องเงินและทรัพย์สินจากผู้ตาย
เพราะผู้ตายมีฐานะดี
ส่วนเส้นทางการหลบหนีได้นั่งรถประจำทางมากบดันยังเกาะสมุย
ก่อนมาถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกลุ่มตัว

จริงแล้ว เข้าไปในห้อง แล้วทำทำไงเขาถึงตายบีบ
คอ บีบคอยังไง

ตายไม่ตาย ไม่รู้ตายไม่ตาย แล้วก็เอาทรัพย์สินมา
ทำไมชาวจีนรายนี้จึงมีความสำคัญ
และมีความสนิทถึงขั้นที่ผู้ตาย

เพราะนางอารยาทรัพย์สวรรค์นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ด้วยสภาพที่ลำคอมีรอยช้ำลิ้นจุกปาก
อีกทั้งจากกล้องวงจรปิดได้แสดงให้เห็นว่า
ช่วงที่เกิดเหตุคือบ่ายโมงของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
นายซูหมิงได้เข้ามาที่ห้องแห่งนี้

กระทั่งเวลาผ่านไปสองชั่วโมง
นายสุมิงได้ออกมาจากห้องเพียงคนเดียว
จนกระทั่งทุกคนมาทราบว่านางอารยาถูกฆ่าเสียชีวิต
การลงพื้นที่ของทีมข่าวยังคงคาใจ
ว่าทำไมช่วงจังหวะเกิดเหตุกลับไม่มีใครรู้

แต่คำตอบนี้ก็กระจ่างเมื่อการลงพื้นที่พบว่า
ห้องแถวแห่งนี้ถูกปิดตาย
และแทบไม่มีใครอาศัยอยู่ในแถบห้องของผู้ตาย
ลือกันว่าเออมีคนตายมีคนตาย
แล้วก็ออกมาดูเข้าไปกันแล้ว แต่ห้องเนี้ยครับ มีคนที่เข้าออกเข้าออกเนี่ย ส่วนมากจะเป็นใคร มีแต่ผู้ชายนะแต่รู้รู้
เป็นลูกน้องคนที่ขายผ้าเขานะ เป็นชาวต่างชาติเป็นคน
ใช่เป็นคนต่างชาติหมด เขาไม่ได้พูดภาษาไทย
ด้านนางสาวพรทิพย์เชื้อสุขสารทอง

สามารถติดต่อแม่ได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยง
ส่วนลักษณะการมาที่ห้องเพียงลำพังนั้น
ทุกคนเตือนแม่แล้วว่าอย่าไป

วิการตลอดสองวันก่อนที่จะเกิดเหตุ
ส่วนนายซูมิงรู้จักและเคยเห็นหน้าเป็นอย่างดี
เนื่องจากเมื่อสองปีก่อนได้มาขอที่อยู่อาศัย
ก่อนจะยืมเงินไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
นำซ้ำก่อนจะเชิดเงินหนี
และกดเงินออกไปครั้งละ ห้าหมื่น บาทจำนวน แปด ครั้ง

โจรกรรมนี้เคยดำเนินคดีไว้ แต่ยังไม่สามารถตามจับกุมได้ กระทั่งไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดเหตุ ชายชาวจีนรายนี้ได้ติดต่อมาที่แม่ของตน
และได้อ้างว่าจะคืนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทที่เคยยืมไป
แล้วจะมาขอเช่าคอนโดของแม่อยู่
ทางแม่จึงบอกไว้ว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับเขา

แล้วค่อยเอาตำรวจมาจับตัว
คนนี้ไม่ใช่ญาติแต่เคยมาพักอาศัยอยู่กับเรา
แล้วในอดีตเคยยืมเงินคุณแม่ไป
ไปกดเงินวันละห้าหมื่นแปดครั้ง

แต่คุณแม่ไม่ค่อยได้ไปธนาคารทุกวัน

ทีนี้รอบนี้เขากลับมา
เขาก็ชิงพูดเลยว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใช้หนี้ให้หมื่นแสนสอง
ที่เคยที่เคยยืมคุณแม่มา

เดี๋ยวเรื่องที่เราเคยไปแจ้งความไว้อย่าเพิ่งจับเขา

เราค่อยเอาตำรวจมาจับเขาก็ไม่สาย

ส่วนสาเหตุที่ต้องเลี้ยงดูปูเสือ

ทางครอบครัวโดยเฉพาะผู้ตาย

ควรช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ได้สุขสบาย
พ่อแม่ของมาม้าเนี่ยมาจากสัวเถา

ถ้ามีคนจีนมาจากต่างแดน
ต้องให้เขาอยู่อาศัยนะเขาญาติเรา
เขามาในฐานะนักท่องเที่ยวสามเดือน

แต่เหนือสิ่งอื่นใดทางครอบครัวมองว่า
อาจจะเป็นเพราะความหวังดีที่ใช้ผิดที่

ที่ไม่นึกถึงคุณความดีที่เคยช่วยเหลือ

และหากมีพลังในการเรียกร้องขอความยุติธรรม
ก็อยากจะหวังให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์
และตัดสินคดีนี้ให้ถึงขั้นประหารชีวิต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน